เรื่องการเสพข่าวผ่านสื่อโซเชียลเนี่ยค่ะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ

ล่าสุดนะคะนักแสดงคนนี้ค่ะคุณฟิล์มรัฐภูมิค่ะ
มีข่าวไปเขียนนะคะว่าฟิล์มรัฐภูมิตายแล้ว

ที่เห็นข่าวตอนแรกดิฉันไม่ตกใจเลยเพราะรู้เลยแบบนี้ข่าวปลอมชั
ใช่แต่ฟิล์มเนี่ยตกใจคุณผู้ชมคือเล่าให้ฟังอย่างนี้
คือเมื่อวานนี้นะคะคุณฟิล์มเขาไปลงพื้นที่
ด้วยน้ำท่วมอยู่ไม่ได้รับโทรศัพท์ใคร
ประกอบกับก่อนหน้านี้นะคะเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะคะ
ว่าเขาป่วยนะคะเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วระยะที่สี่
แต่คือจะผ่าตัดเดือนเมษายนค่ะ
เจอแบบนี้นะคะตกเย็นมาตกดึกมาฟิล์มแบบโอ้โหตกอกตกใจเลยคุณผู้ชม
เอาพาดหัวข่าวที่เป็นข่าวปลอมเนี่ยค่ะมาโพสต์แล้วก็บอกว่า
ยังปลอดภัยอยู่ดีอยู่นะครับไม่ต้องตกใจกันนะครับ

เราก็วีดีโอคอลสอบถามเจ้าตัวขับรถอยู่เนี่ยค่ะ

อาจจะเป็นยังไงไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ก็ขำอยู่เหมือนกันพี่แล้วแบบไปหารูปตอนผมหลับมาด้วยโอ้โห
โอ้โหแบบแฟนนี่ตกใจช็อกกันหมดเลย
Head head แฟนคลับอย่างเงี้ยเขาก็จะโทรมาแบบหลายสายมากอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็พวกแบบว่าญาติญาติอะไรอย่างเงี้ก็โทรมาผมก็
ทำไมคนโทรมาผมเยอะจัง ผมก็เลยเข้าไปดูในไลน์
สรุปตายเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรีบโทรไปบอกทุกคนว่าเอ่อ
มันข่าวเฟคนะแล้วผมก็เลยรีบลงไอจีเพราะว่า
ผมเชื่อว่าคนตกใจแน่เพราะว่าเขาเล่นไปหาแบบภาพ
พอผมหลับตามาอย่างเงี้ยมันเหมือนมากอะ เออสรุปผมผมยังไม่ตายนะ
ยังอยู่ครับ ค่ะ เราเอาภาพ ชัดเจนนะ ยังไม่ตาย
เขานอนเขาเล่นละครแล้วเขามาลงประกอบมี
คนก็ตกออกตกใจนะคะก็ย้ำกันอีกทีนะคะ
ติดตามแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้อย่างบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยแหละค่ะ
เอาข่าวจริงมาฝากแน่นอนค่ะ เออบางคนขวัญอ่อน